ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นนะคะมีเหตุการณ์ที่คนร้ายพยายามจะชิงทรัพย
ด้วยการกระชากระเป๋าปกติกระชากระเป๋าเนี่ยนะคะ
ถ้าอยู่ในซอยเปล่านี่เดินอยู่คนเดียวนี่ก็คือ
กระชากแล้วอาจจะไปง่ายหน่อยแต่ถ้าขี่รถจักรยานยนต์
บางทีอาจจะได้อุบัติเหตุแถมมาด้วยนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการกระชากกระเป๋าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ

ผู้เสียหายเล่าว่าออกมาจากโลตัส

แล้วก็มาถูกก่อเหตุตรงจุดนี้ที่เขารถจักรยานยนต์ล้ม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศค่ะ
เข้าปฐมพยาบาลนางสาวชุติการคำป้อง

หลังจากที่รถจักรยานยนต์ล้มบริเวณรอบบึงแก่นนคร
ช่วงหลังวัดหนองแวงพระอารามหลวงที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น
ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่งนะคะ
เพราะว่าถูกคนร้ายพยายามกระชากกระเป๋า

ก่อนเกิดเหตุไปชำระค่าไฟฟ้าที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่ศาลเจ้าแม่สองนาง
จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเส้นรอบบึง
เขาสังเกตนะเขาสังเกตเห็นว่ามีชายสวมเสื้อสีครีมแขนสั้น
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาตั้งแต่ออกจากร้านสะดวกซื้อ
แต่ว่าก็แค่สังเกตเฉยยังไม่ได้คิดว่าเขาจะทำอะไร
แต่พอมาถึงจุดนี้แหละค่ะจุดที่เกิดเหตุขี่ขึ้นมาประกบข้างเลย
จากนั้นกระชากกระเป๋าอย่างแรงเลยนะคะแต่ว่ากระเป๋าไม่ขาด
ก็ทำให้รถผู้เสียหายนี่ล้มลงแต่ว่าจากนั้นคนร้ายก็คงตกใจ
มั้งกระเป๋าก็ไม่ได้นะคะและยังเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีกนะคะก็ได้เร่งเครื่องหลบหนีไปหลังจากเกิดเหตุตำรวจสายตรวจ
ยังตามหาไม่เจอนะคะ